อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมข่าวนี้ก็ต้องเร่งตามหาตัวค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือเขาติดกำไรอีเอ็ม ครับ
ปรากฏว่าเอามีดเนี่ยตัดกำไร อี เอ็ม แล้วจะเอากำไรเนี้ยมาทิ้งลงตรงตะแกรงเนี้ย ครับ
ปรากฏว่าเห็นไหมคะรูตะแกงมันเล็ก
ลงไปไม่ได้ปรากฏตัดสินใจวางเอาไว้พร้อมกับมีดแล้วก็ขี่รถหนีไปเลย
จริงมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ มีมีเห็นว่าเป็นผู้ชายคนนี้มาตัดกำไล อี เอ็ม แล้วก็จะทิ้งลงท่อเนี่ยนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมามาถึงปั๊บเนี่ยนะคะ
พยายามจะหย่อนลงในท่อเอาหย่อนไม่ได้กำไรมันใหญ่กว่าเอาตั้งไว้ละกันวางมีดไว้ด้วย
หลังจากนั้นบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม ที่สำคัญคือต้องตามหาผู้ชายคนนี้
เพราะจริงผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในการรับโทษอยู่นะ
ติดตามตัวอยู่นะฮะ เนี่ยเท่าที่เห็นคือเขาอายุน่าจะสักประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยแหละนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้สีแดงแล้วก็จุดเกิดเหตุตรงนี้
อยู่ตรงท่อระบายน้ำริมถนนตัดใหม่ใกล้กับสี่แยกสะพานท่ามะโอที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้พอชาวบ้านมาเห็นแบบนี้เนี่ยนะ
เขาก็เลยแจ้งตำรวจสภเมืองลำปางให้มาตรวจสอบหน่อยว่าเนี่ยเป็นกำไร อี เอ็ม ของใคร
เพราะว่ามันมีหลักฐานทั้งกำไรอีเอ็มรวมถึงมีดปอกผลไม้สีเหลือง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งสองอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วต้องประสานไปยังศาลแขวงลำปางนะคะ
เพื่อตรวจสอบเขาไปไล่ตรวจสอบเลขที่ของกำไร อี เอ็ม ติดข้อเท้านี้
ว่าเป็นของผู้ต้องหาคนไหนแล้วเอามาทิ้งเอาไว้แบบนี้
ทีนี้เมื่อตอนเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุก็ไปเจอชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเนี่ย วันนั้นเนี่ยนะ
เขาจูงสุนัขไปไปปัสสาวะในแถวเนี้ยแล้วระหว่างนั้นก็เห็นผู้ชายคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดตรงตะแกงเหล็ก
แล้วพยายามจะหย่อนอะไรบางอย่างทิ้งท่อระบายน้ำ
แต่พอเขาหย่อนไม่เข้าเขาก็เลยวางเอาไว้เลย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปพอคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาไปดูเขาเห็นว่ามันเป็นกำไรอีเอ็ม
ก็เลยรีบไปบอกนายจ้างให้ทราบแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ทีนี้ค่ะทางด้านผู้กำกับสพเมืองลำปาง
พันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
รู้ตัวแล้วว่าผู้ชายคนที่เอากำไร อี เอ็ม มาทิ้งเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาชาวลำปางอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาโดนคดีเมาแล้วขับแล้วก็หมินเจ้าพนักงาน
โดนจับไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีที่ผ่านมา
ทีนี้สัญญาณคุณสัญญาณของกำไร อี เอ็ม เนี่ยนะ
มันขาดหายไปเมื่อวันที่สิบห้ามกราที่ผ่านมา
แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีที่สารแขวงลำปาง
ก็ได้รับความเมตตาจากศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราว
มีเงื่อนไขว่าจะต้องใส่กำไรข้อเท้าติดตามตัว
ทีนี้จากการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ของศาลแขวงลำปางแล้วก็ราชทัณฑ์เนี่ยนะคะ
ทราบว่าตอนนี้ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยไปรายงานตัวต่อสารแขวงลำปางแล้ว
ดังนั้นค่ะทางผู้กำกับก็ฝากเตือนผู้ต้องหานะ
ว่าถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาที่ได้รับความเมตตาจากศาลให้ใส่กำไร อี เอ็ม แล้วเนี่ย
แล้วโดนปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยยังไงก็ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของศาลอย่างเคร่งครัด
ถ้าเกิดว่าไปทำลายกำไร อี เอ็ม อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการถูกเรียกเรื่องเกี่ยวกับความเสียหาย
แล้วก็ผิดเกี่ยวกับการประกันสัญญาอีกด้วยนะคะ
อันนี้ผู้กำกับฝากเตือนมานะคะ ครับ